เขาตัดถังแก๊สเป็นถังแก๊สหุงต้มเก่า
แล้วแก๊สมันระเบิด อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ โอ้โห
พอแก๊สมันระเบิดแล้วมันทะลุไปถึงขนาดไหน

เอาถังแก๊สมาตัดหัวเป็นถังแก๊สเก่านะ
ตัดหัวแก๊สตัดวาวออกจากตัวถัง
แล้วก็จะเอาตัวถังไปขายเป็นเศษเหล็ก

ก็เปิดวาวปล่อยแก๊สออกหมดแล้ว
แต่สงสัยมันมีแก๊สเหลืออยู่
เขาบอกแบบนี้ไม่คิดจริงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
วกกับลูกน้องไม่มีประสบการณ์ด้วย
เกี่ยวก๊อก เป็นว่าวเนี่ยมันจะตกข้างว่าว่าวมันเปิดปุ๊บมันสิบออกออกบ่หมดหมดเลย พอตัวอื่นมันออกหมด อ๋อมันเกี่ยว สนิม อ๋อตัวอื่นออกออก
กติ อืม ก็คือปล่อยไว้เป็นสองปีเลยไป แช่น้ำไปพร้อมหมดเลยบัดนี้ ตัวนี้บ่มันสิตกค้างก็บ่รู้บัดนี้โอ้ยที่แรก
ซื้อหันเนาะลูกน้องใช่ไหม คือว่าแกบ่เคยรู้ ตาพ่อนี่รู้ ครับ
ด้านลูกสาวของนายภัยทูลค่ะ

เป็นคนเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
นี่นะคะเธอก็บอกว่าวันนั้นอยู่ในบ้าน

อยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังบึ้ม
โอ้โหวิ่งออกมาดูบ้านพังไปแล้วอะ
ยังดีนะไม่มีใครเจ็บไม่มีรถผ่านนะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาเผยแพร่อยากจะเตือนค่ะ
เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าเสี้ยววินาทีนะ
มันหมายถึงชีวิตเลยนะ
ออกมาทางพี่ก็เลยได้มาเปิดกล่องเบิ่งว่ามันเกิดหยังขึ้นค่ะก็อยากฝากว่าถ้าใครไม่มีประสบการณ์
อย่าล้อเล่นกับเรื่องอันนี้เลยค่ะ
เพราะว่าแค่เสี้ยววินาทีผ่านไปได้จนถึงแก่ชีวิต
แต่นี่โชคดีคือว่าไม่ไม่มีใครได้รับอันตราย

คือถ้าจักรยานยนต์สักคันหรือรถสักคันขับผ่านมาพอดี
คือมันพุ่งออกถนนข้ามถนนเข้าป่าย่าไปเลยอะ